ว่าแล้วมาดูกันต่ออีกหนึ่งท่านนะคะที่สวยเหมือนกันค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้อีเวนต์เยอะใช่ไหมคะ

แล้วน้องทอปัดทอใจเราไปเจอนะคะโอ้โหตัวจริงสวยปังอลังเวอร์
เสื้อดิฉันอยากใส่แบบนี้จังเลย

ลับอะไรหรือเปล่าเออปันปันก็บอกว่า เขาเล่นตั้งแต่ฮอร์โมนอะปันปันบอกว่าเอาจริงพี่หนูก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนี่ยแหละ เราเห็นเขามานาน
ก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระขอพรนะคะ
ก็แอบขอพรเรื่องสุขภาพขอให้แข็งแรงค่ะ
แล้วก็ถามว่าเอาปันเห็นแบบแก๊งดาราเขาไปรำบวงสวงบวงสวงอะไรอย่างนี้สายมู

แต่รำหนูขอฝึกฝนก่อน
ไปดูความสว่างวาบของสาวปันกันเลยค่ะ
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้างนิดหน่อย
ที่รู้สึกว่าเป็นเจ้าเพศแต่ว่าเราก็พยายามมองในแง่ดีว่าเออมันคงไม่ใช่เป็นเจ้าเพศหรอก
มันคงเป็นแค่เราโชคร้ายหรือว่าสุขภาพมันไม่ดีเอง
หรืออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นไปเองมีโอกาสได้ไปหรือว่าเพื่อนชวนไปอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก่อนที่เราจะไปเราก็จะศึกษาแล้วว่า
เราไปไหว้พระองค์ไหนพระองค์นี้ทำอะไรเราไม่เป็น
แต่ว่ามีไปไหว้พญานาคก็มีไปค่ะ
มีไปถ้ำนาคาปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะก็มีไปมา
ไปเพื่อให้เราสบายใจมากกว่า ไหมอะ ยี่สิบห้า ปีเป็นไงแล้วดิฉันล่ะ
กลับมา เราอย่าพูดถึงเรื่องอายุกันเลย ข้ามมันไปไม่ได้เหรอ ผล งานน้องมีเยอะใช โอ้อะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหน้าใสวัยยี่สิบสองอุ้ยกำลังกรุบเลย คุณผู้ชมค่ะ ใช่น้อง บลูพงษ์พิ วัฒน์แต่จริงๆเนี่ยน้องอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว นะ เคยเล่นละครเรื่องกงกรรมปรนี่นี่นี่ ตกใจนะว่าน้องเพิ่งยี่สิบห้า เพราะว่า ไม่ได้น้องอะหน้าเด็กมาตลอดแต่ว่า เราเห็นน้อง่ มานานไง ค่ะเห็นฮอร์โมนไง ตั้งแต่วัยฮอร์โมน ใช่ อืม อุ๊ย พระเอกใหม่ใช่ไหม น้องบลู ค่ะ ค่ะ อืมะกบกับเบลล่า

ซึ่งน้องบลูเนี่ยรับบทเป็นเจ้าป๊อกลูกชายของแม่เรนูตอนโตเนี่ย

ใช่ค่ะบอกเลยนะว่าช่วงนั้นเนี่ยน้องดังแบบข้ามคืนเลย

น้องบลูเนี่ยเผยกับทอปัดบันเทิงไทยรัฐบอกว่าเ ตรียมที่จะมีละครประกบกับพี่คริสหอวัง จ้าเรื่องนี้ เนี่ยนะคุณผู้ชมท้าทายมาก รับส่งบทกับพี่คริสอย่างเมามันกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ อ๋ อ ค่ะ อืม
ส่วนที่ถูกสาวเดียน่าหยอดหยิกแก้มในรายการ
เจ้าตัวก็บอกนะว่าทั้งเขิน
แล้วก็ชมด้วยว่าเดียน่าเนี่ยน่ารัก
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานด้วยจ้า
พี่คริสนี่รุ่นใหญ่แล้วก็เก่งมากแล้วก็

ก็ไม่คิดว่าแบบเซอร์ไพรส์มาก
เพราะว่าไปเจอพี่เดียน่าที่แบบเป็นรุ่นพี่

ยิ้มแบบเอ้ย ฟินคู่พี่เดียน่ากับน้องบูแบบน่ารักจังเลยแบบว่าเขาเรียกว่าพี่เดียน่ามัมหมีของน้องบูอยากร่วมงาน
เขาเรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ปฐม

แต่พอตอนนี้มาเจอกันอีกทีในวงการโต

จะหยิกอีกนิดนึงเราจิ้นดีกว่า
นั้นมัมหมี่แต่ถ้ามัมมี่

มีใครทำอะไรพี่แจ๊คเลยนะเล่นตัวเองซะแล้ว